กลับมาในบ้านเราพาไปดูอุบัติเหตุค่ะ
สมุทรสงครามค่ะมีชายชาวเมียนมาเมา
ขับรถบรรทุกแล้วพุ่งไปชนสาลาริมทางคือยับเยินเลยนะคะ
แล้วไม่หยุดด้วยค่ะไม่จอดรถด้วยค่ะ
หนีตำรวจก็ไล่ล่าตามจับนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
พุ่งชนเต็มเต็มแบบนี้นะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด มาอย่างเร็ว
ดูเหมือนว่าแทบจะไม่ได้เบรกเลยมั้งนะน้องคิงนะ

พุ่งไปเลยเต็มแบบนี้ค่ะ
สาราพักผู้โดยสารริมทางพังยับเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ

เข้าวัดท้ายหาดหมู่สี่ตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม

ชนเสร็จแล้วขับหนีค่ะ

หนีไปบนถนนปากท่อสายเก่ามุ่งหน้าเข้าแม่กลอง
ข้ามสะพานวัดพวงมาลัยผ่านถนนบายพาส
ข้ามแยกตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสงคราม

เจ้าหน้าที่สกัดจับกันให้วุ่นเลยครับ
ไม่จอด ยังไงก็ไม่จอด โอ้
ไปต่อแล้วไปต่อแบบพังนะ
คือรถแบบยางหน้าด้านซ้ายคือแบบพังแล้วอะ

คนขับไปเรื่อยสุดท้ายถูกจับได้ในที่สุด
ไปถูกสกัดจับได้ที่ถนนคู่ขนานพระรามสองอะนะคะ

เป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบแปดปี
สภาพคือ เมาค่ะ เมามากค่ะ โอ้นี่ ครับ
นำตัวไปสอบปากคำที่สพเมืองสมุทรสงครามนะคะ
แล้วก็จับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ
ไปดูภาพตอนเป่าหน่อยค่ะ
เป่าเนี่ยเหรอ ให้มันเป่า ให้มันเป่าจริง ให้มันเป่า ฮะ เป่าเนี่ยเหรอ เออ เป่าเต็มที่ เป่าแบบเมื่อกี้
โอ้โห น้องคิงคุณผู้ชมค่ะครับ
แต่เขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งของตำรวจนะ

คือปูดใหญ่เลยสูดปุ๊บเป่าปั๊บ

แล้วตัวเลขก็ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ
เขาห้ามเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ขับรถไปส่งคนงานก่อสร้างที่ ตำบลท้าย หาดถึง แล้วครับ
ดื่มเหล้าขาวไปครึ่งขวด

ถึงที่เกิดเหตุวูบแบบไม่รู้ตัวเลย
รู้ตัวอีกทีคือชนไปแล้วอะค่ะคือพุ่งไปแล้ว
ด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูกขับรถหนี
ยางก็แตกเหลือแค่กระทะ
ไม่กล้าจอดหนีไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็โดนจับจนได้
เรารู้ไหมว่าเราขับรถชน เพราะเราตกใจ
แล้วแล้วยังไงแล้วก็เราก็ขับหนีออกมาเลย

แล้วรู้ไหมนะว่าล้อล้อล้อยางมันแตก

ไม่ใช่แค่อันตรายต่อตัวเองเท่านั้น
มันอันตรายต่อคนอื่นไอ้เมาแล้วขับเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา

ทำให้ทรัพย์สินทางราชการได้รับความเสียหาย
หลบหนีไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงาน
ส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ทรัพย์สินของทางราชการสาราริมทาง
พังเสียหายชดใช้เงินกันอ่วมเลยนะเนี่ย
ทั้งหลัง ทางแพ่งเนี่ยต้องโดนอ่วมเลยนะคะ

เก็บกวาดเศษกระเบื้องเศษไม้ที่มันกระจายอยู่ทั่วพื้นถนน
ไม่ให้กีดขวางเส้นทางจราจร

เนี่ยก็ต้องมาช่วยกันเก็บกวาดแบบนี้ค่ะ
นายกอบตท้ายหาดนายอัธพลงามเผือกก็เลยบอกว่า
ค่าเสียหายเนี่ยนะ
แสนบาทโดยประมาณอันนี้ประเมินแบบขั้นต่ำนะครับ
โอ้โหเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยค่ะ

จะเรียกร้องค่าเสียหายกับในนาคนขับรถต่อไป
เป็นการฟ้องทางแพ่งนะคะเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
เป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ นี่แค่เหล้าขาวครึ่งขวดนี่คือสุดท้ายแล้วสามแสนกว่าบาทเลยนะ ใช่ค่ะ
ถ้าหมดขวดนี่จะเท่าไหร่แล้วเนี่ยเมาอย่าขับครับ